ไปชมบรรยากาศของวัดถ้ำผาเกิ้ง
ไปเสริมสิริมงคลกันที่นั่นครับ
ความเชื่อของศาสนาฮินดูศาสนาพุทธแล้วก็ศาสนาเซนเนี่ยทุกคน

และในความเชื่อของศาสนาฮินดูเนี่ยนาคถือเป็นสิ่งมีชีวิตกึ่งเทวะนะครับ
ที่มีพลังอำนาจพิเศษมากมายเลยนะทุกคน
โอ้ เฮ้ยรูปปั้นพญานาคที่นี่ ยิ่งใหญ่อลังการด้วยอืม สวยเนาะเชื่อเรื่อง พญานาคเนี่ยทุกคนตามความเชื่อ ของศา
คุณผู้ชมฮะนี่คือความสวยงามตระกาลตา
ที่ วัด ถ้ำผาเกิ้ง ตั้ง อยู่ใน อุทยาน แห่งชาติ ภูเวียงบ้าน โคกหนอง ขามพญานาคหรือนาคเนี่ย จะมีความ หมายว่างูใหญ่ครับ ที่มีหงอนสี ทองนะ
ตะบนในเมือง อำเภอ เวียงเก่า จังหวัด ขอนแก่น และในความ เชื่อของ ศาสนาฮินดูเนี่ยนาคถือเป็น
ไปเลยครับคุณผู้ชมใครที่มีความเชื่อพญานาค
เพราะว่าไฮไลท์ของเขาคือรูปปั้นพญานาคที่สวยงามแบบนี้
ลักษณะโดดเด่นแตกต่างออกไปแล้วคุณเห็นไหมในคลิป
เขาเล่าถึงประวัติความเป็นมาของพญานาคในความเชื่อของแต่ละศาสนา
ไม่เหมือนกันนะแต่มีความหมายคล้ายกันก็คืองูใหญ่งูยักษ์
ส่วนใหญ่นะฮะเขาบอกว่าใครที่เคยมาก็ต้องกลับมาอีก
เพราะว่าอะไรมาขอความเป็นสิริมงคลขอนู่นขอนี่ขอนั่น
แล้วมักจะประสบความสำเร็จตามนั้นแหละครับ
แล้วบางคนยังมาบอกถึงเคล็ดลับในการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
พญานาคสีขาวที่เราเห็นอยู่คือปู่ศรีสุโธ
เขาจะมีช่องให้เข้าไป สามารถลอดจากทางเสียนออกไปทางหางได้
ถ้ารอดไปแล้วสามรอบเขาบอกว่าจะเกิดความเป็นสุริมงคล
จะเกิดปาฏิหาริย์ดีๆกับ ตัวเองแล้ว ขอ พรอะไรก็มักจะสมหวัง ฮินดู ศาสนา พุทธ แล้วก็ศาสนา เซนกันครับ พญานาคหรือน
ไปลองดูไหม บางที นะ สิบ ปากว่า ก็ไม่ เท่ากับ เรา จะมีความ หมายว่า งู ใหญ่ครับ ที่มีหงอน สีท
ได้ไป พิสูจน์ด้วย ตัวเราเอง และในความเชื่อของศาสนา นา
เอาอย่างนี้ละกันภาพนี้เราไม่ได้ไปถ่ายเอง
เอามาเผยแพร่ต่อให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกัน
เพราะว่าคนที่ดูตลอดข่าวหลายคนเขามีความเชื่อเรื่องของพญานาค